พระเอกลิเก ชัยยาโต๊ะตุ่งโต๊ะเออ
วันนี้จะมาขอเคลียร์โต๊ะตึงโต๊ะ
พอแล้วไม่ได้แล้วแค่นี้แหละแค่นี้เลย

เคลียร์เรื่องชาวบ้านเขาเมาส์ไปว่าพี่เอจะบวชคุณผู้ชม
ไปถามพี่เอพี่เอบอกฮะฉันนี่งงเลยอะ

เพราะว่ากำลังมีผลงานเพลงมาให้ได้ชมกันด้วย

เมื่อมีข่าวลือว่าพระเอกลิเกซุปตาเอชายาจะบวชเป็นพระ

เพราะว่าด้วยความที่พี่เอเนี่ยแกงานรุมงานแน่น
ภารกิจรัดตัวค่ะจึงขอใช้พระพุทธศาสนาเนี่ย
ด้วยการเป็นทูตพระพุทธศาสนา

ซึ่งแต่งตั้งโดยกรมศาสนาค่ะกระทรวงวัฒนธรรม
และสิ่งที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะ
อาจจะเป็นเพราะพี่เอเนี่ยชอบโพสต์

แง่คิดทางธรรมในโซเชียลของตัวเองบ่อย
ยังเมียลูกยังโตไม่เต็มที่เลย

เขาอาจจะเห็นในไอจีในอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ในในหลายที่ขึ้นมาว่าพี่อะนะ
จริงแล้วมันอาจจะเห็นภาพนั้นประมวลกันขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นว่าเออบวชไหมอะไรอย่างนี้เพื่อนก็แซวกัน
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะคือลูกกับเมียยังโตไม่เต็มที่เลย
หนึ่งก็แล้วกัน เรื่องบวชค่ะคงยังไม่มีโอกาสนะคะ
แต่เรื่องผลงานเพลงพร้อมเสิร์ฟความลูกทุ่งแท้
ให้แม่รวมถึงคนรุ่นใหม่ได้ฟังกัน
ตั้งใจทำเพลงในครั้งนี้ค่ะเพราะอยากรักษาความดั้งเดิมเอาไว้นะ
แต่ไม่วายเหมือนกันมีเสียงวิภาควิจารณ์ว่าโอ๊ยพี่เอเชยจังเลยอะ

ส่วนตัวค่ะพี่เอมองว่าพี่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน

ผลงานใหม่ที่มีชื่อว่ารอยยิ้มก่อนจากลาค่ะ
เราต้องยอมรับ ว่ามันอาจจะถูกหูของใครบางคน

กับบทเพลงลูกทุ่งแท้นะครับ
ก็เลยอยากฝากไว้ด้วยรอยยิ้มก่อนจากลา

คุณสาธุขอให้ได้มาร้องที่บันเทิงไทยรัฐด้วย
สาธุแล้ว

พี่เอร้องนิดร้องหน่อยพี่เอ

พี่เอบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอแป๊บนึง
ขอแบบว่าไปแบบว่าทำเพลงให้มันแบบว่าสมบูรณ์ก่อน

ทีเดียว ฟังพี่เอไปก็เพลิน